คนร้ายย่องตัดสายสื่อสาร

แต่อยากให้ดูพฤติการการก่อเหตุของคนร้าย
ก่อเหตุอุกอาจมากแล้ว ทำกันแบบนี้เลยเหรอ ครับ
แล้วก็ไปก่อเหตุขโมยแผงสายสื่อสาร

เดี๋ยวเราดูไปกันว่าเขาก่อเหตุยังไง
แต่ว่าเจ้าของร้านค้าในตลาดเกษตรชัยที่อำเภอตากฟ้า
จังหวัดนครสวรรค์เขาเก็บคลิปนี้เอาไว้ได้
เขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้และนำมาให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ

วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเห็นไหมคะ
ชายฉกรรจ์อย่างน้อยสามคนกำลังตัดสายสื่อสารที่พาดผ่าน

นี่ก่อเหตุกันแบบอย่างนี้เลย

ดึงลงมานะคะแล้วก็ค่อยค่อยตัดนะคะ
โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ ไม่ใช่คนเดียวด้วย สาม คนเลยจังหวะนี้ค่ะเออสามคน
มาเป็นทีมอะทำงานกันเป็นทีมอะ
ช่วยกันดึงอ้าวดึงดึงดึงแล้วไม่กลัวเจ้าของบ้านก็จะมาเจอหรือยังไงนะคะ
สุดท้ายเจ้าของบ้านก็มาเห็นเหตุการณ์จริงอะคุณน้อยค่ะ
คุณน้อยเป็นเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุมันได้ยินเสียงแปลก
มัน ดังมา จากบริเวณ กัน ศาสตร์ที่เป็นเม ทัลชีตนะคะเขาก็ เริ่มขยับรถมา ตรงข้างหน้าบ้านเลย
ตอนแรกคิดคิดว่าแมวหรือเปล่ามันเดินไปเดินมาหรือเปล่า

ก็เลยเปิดประตูร้านออกมาดู

ผู้ชายสามคนนี้มาพร้อมกับรถกระบะเก่าหนึ่งคัน
กำลังก่อเหตุอย่างภาพที่เห็นเลยค่ะ
กำลังตัดแล้วก็ช่วยกันดึงดึงดึง
เขาก็เลยถามไปว่าทำอะไรกันดึงสายอะไรกัน
จากนั้นหนึ่งในสามคนร้ายก็บอกว่าสายสื่อสาร
แต่ว่ามีคนนึงรีบวิ่งกลับไปสตาร์ทรถ
ส่วนคนที่เหลือก็ช่วยกันตัดสายสื่อสารที่ดึงลงมาแล้ว
เอามาม้วนม้วนม้วนแล้วก็โยนขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเลยค่ะ

ใครเจอฝากแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อย
คุณน้อยฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
บอกให้ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อยเถอะ

หรือว่าเป็นคนร้ายที่ตั้งใจมาลักตัดสายสื่อสาร
ตอนนี้มันยังไม่มีทรัพย์สินอะไรเสียหายหรอก
แต่หากเป็นหัวขโมยจริงมันอาจจะมีอันตราย
และแน่นอนมันไม่ปลอดภัยกับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เพราะนี่ขนาดเป็นแหล่งชุมชนนะ
ยังกล้ามาก่อเหตุยังกล้ามาทำแบบนี้ค่ะ
คลืดเลยเราก็คิดว่าแมวแต่เอ๊ะมันดังแล้วมีเสียง
คนวิ่งไปวิ่งมาไงคะ เราได้เจอหน้าเผชิญหน้ากับเขาไหม
อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็ถามเขาเขาอยู่ตรงเสาไฟข้างหน้า
ก็เลยถามว่าน้องสายอะไรเหรอ
เพราะทุกคนที่มาทำอย่างสายไฟสายอะไร
แล้วก็เป็นอะไรทำอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ถามเขาว่าน้องสายอะไรเหรอครั้งแรกเขาก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบแต่เขาอยู่ข้างนอกถนนกับอีกคนนึงกำลังจะตัดไง
เขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้คนนี้ก็รีบตัดเลย
แล้วบอกสายสื่อสารแล้วก็ม้วนแล้วก็โยนขึ้นรถแล้วก็ไปเลย
นี่ขนาดมีคนเห็นนะก็ยังอุตส่าห์ม้วนแล้วก็เอาไปจนได้นะคะ
คาดว่าน่าจะมีความชำนาญแหละเพราะว่าได้ทิ้งหลักฐานเอาไว้
ซึ่งน่าจะเป็นแท่งเหล็กที่เขาใช้เอาไว้เสียบรูที่เสาไฟ
แล้วก็ปีนขึ้นไปตัดสายสื่อสาร
ฝากเจ้าหน้าที่อีกเรื่องด้วยนะคะ
ขนาดเห็นกันจะก็ยังกล้าทำนะฮะ